ของวัคซีนมาถึงผู้ที่ติดเชื้อนะคะแล้วก็รอเพื่อที่จะเข้าถึงการรักษา
เราไม่พูดถึงเรื่องรอเตียงเราพูดถึงเรื่องของการเข้าถึงการรักษา
เพราะว่ามันมีการรักษาในหลายรูปแบบรักษาอยู่ที่บ้านก็ได้เช่นเดียวกัน
แต่ว่าเรื่องของผู้ที่ติดโควิดสิบสามชีวิตในบ้านหลังเดียวกันเนี่ยนะคะ
หลังจากที่มีการแชร์เรื่องราวนี้ออกไปนะคะ
ก็ปรากฏว่าล่าสุดเนี่ยก็มีเจ้าหน้าที่ลงพื้นที่ไปให้การช่วยเหลือแล้วนะคะ
ชีวิตอยู่ด้วยกันนะคะที่บ้านซอยชุมชนโรงปูน
ถนนริมทางรถไฟสายแปดริ้วที่ห้วยขวางแล้วทุกคนในนี้เนี่ย
จากนั้นทุกคนในบ้านก็ไปตรวจเชิงรุกปรากฏพบว่าทุกคนติดเชื้อกันหมดเลยนะคะ
ล่าสุดทีมข่าวของเราติดต่อไปยังหนึ่งในสมาชิกของครอบครัวนี้ค่ะ
อายุน้อยที่สุดก็คือเจ็ดขวบ
ผู้สูงอายุที่อายุมากที่สุดก็คือ เจ็ดสิบ ปีค่ะ
ก็อยู่ในบ้านหลังนี้ด้วยเด็กที่สุดอายุมากที่สุดอยู่รวมกัน
แล้วก็ วันนี้เนี่ยแจ้งว่าจะมีรถมารับนะคะคนในครอบครัวสี่คนไปรักษาที่โฮสพิเทลนะคะ
ส่วนพรุ่งนี้ก็จะมารับอีกสองคนไปรักษาเช่นกัน
ส่วนสมาชิกที่เหลืออีกเจ็ดคนก็ยังรักษาตัวอยู่ที่บ้าน
และอยากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องมารับสมาชิกที่เหลือไปรักษาตัวด้วยค่ะ
หนูก็โพสต์ในเฟสก็มีคนมีคนแบบส่งอาหารมาให้ส่งยามาให้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็สปสชเขาก็ให้โค้ด ให้โค้ดมาสั่งฟู้ดแพนด้าวันละสามร้อยค่ะ นี่ค่ะก็เรียกว่าเจ้าหน้าที่ไปถึงแล้ว

ขณะเดียวกันอีกเพจนึงนะคะ
เพจอีซ้อขยี้ข่าวสองนะคะ
ก็โพสต์ภาพน้องอานนท์แรกเกิดอายุหนึ่งเดือนค่ะ

ไปสิบห้าชั่วโมงยังไม่ได้เตียง
ตัวร้อนไข้ขึ้นเกือบสี่สิบองศา
ขอแค่หนึ่งเตียงเพื่อเด็กน้อยคนนี้นะคะ
แล้วก็ให้ข้อมูลด้วยว่าไม่ใช่แค่น้องวัยหนึ่งเดือนที่ติดโควิด
แต่จริงแล้วติดกันยกบ้านอีกเหมือนกันนะคะเจ็ดคน
คุณยายอายุแปดสิบสี่ปีอาการหนักนะคะ
แจ้งพิกัดมาด้วยอยู่ที่แฟลต ซอยสี่ถนนประชาสงเคราะห์เขตดินแดงนะคะ
ทีมข่าวของเราไปพูดคุยกับคุณแม่ของน้องอานนท์ค่ะ
บอกว่าคุณยายของน้องซึ่งอายุแปดสิบสี่ติดโควิดเป็นคนแรก
เขาก็เลยไปซื้อชุดตรวจมาตรวจแล้วก็พบว่าคนในบ้านติดทั้งหมดเลยนะคะ
อาการของน้องตอนนี้ก็คือท้องเสียไม่มีไข้นะคะ
กำลังรอโรงพยาบาลเด็กติดต่อกลับมาเพื่อที่จะรับตัวน้องไปรักษาต่อไป
ส่วนคนที่เหลือในบ้านก็จะรักษาตามอาการไปก่อนค่ะ
ตอนนี้หนูให้แม่แม่หนูกับย่าค่ะ
กำลังจะไปโรงพยาบาลกล้วยน้ำไทยอะค่ะ
คือว่ารักษาแบบว่าเสียตังค์เองอะ